คุณผู้ชมไปดูเรื่องของอันนี้อยู่ที่วัยรุ่นเหมือนกัน

ผมพูดเรื่องจริงผมขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็น
ผมขี่จักรยานได้แต่ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็น
ตอนเด็กแม่ไม่หัดแม่กลัวตายกลัวพี่ตาย

เขาบอกว่าซิ่งบิ๊กไบท์จริงมันมีให้เห็นกันทุกพื้นที่นั่นแหละ
แต่อันนี้มันแปลกตรงที่ว่า
รู้ไหมว่าความเร็วที่จับได้จากกล้องที่เขาขี่
สูงถึงเกือบ สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ต่อชั่วโมง จริงๆลอง เฮ้ย เฮ้ยแล้วตัวไม่ปลิวเหรอ
ค่ะ
จริงลองดูค่ะ

เฮ้ยทำไมตัวไม่ปลิวเหรอ

เป็นคลิปที่สมาชิกกลุ่มวัยรุ่นบิ๊กไบท์

ตอนซิ่งบิ๊กไบท์ถามว่าแล้วที่นี่มันที่ไหน

หมายเลข ยี่สิบเอ็ด สระบุรีหล่มสักเพชรบูรณ์

นะมีทั้งตอนกลางวันตอนกลางคืน

บางช่วงจะเห็นว่าบนท้องถนนมีรถบรรทุกด้วยเมื่อกี้นะ

มีกล้องจับความเร็วบางคลิป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่อันนี้ สองร้อยหกสิบเก้า แล้วความเร็วแบบนี้บอกเลยถ้าพลาดขึ้นมาอุบัติเหตุแน่ๆ
และอาจถึงขั้นเสียชีวิตนะคะแล้วมันจะเดือดร้อนกับคนที่เขาร่วมทางกับคุณด้วย
ตำรวจสพบึงสามพันธุ์ไม่รอช้าไปตามจับกลุ่มทันทีค่ะ

แน่นอนคลิปมันฟ้องต้องยอมรับนะคะ
ซิ่งจริงซิ่งบิ๊กไบท์ตามคลิปนั่นแหละ
ตำรวจก็แจ้งความเอาผิดไปตามพรบจราจร

ขับรถในลักษณะที่ผิดปกติวิสัยของการขับรถธรรมดา
และขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของคนอื่น

ก็ต้องส่งฟ้องกันต่อไปจ้ะ

ไม่ได้เอามาให้เรียนแบบนะ

ถ้าพลาดไปเนี่ยถึงชีวิตนะฮะ